วงล็อกรุ่นใหญ่กันหน่อยนะที่แก่ประสบการณ์
นี่แหละบอกเลยว่าเป็นป๊อปร็อกขวัญใจชาวไทยนะคะ
รวมตัวกันคราวนี้เห็นบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เมื่อปีที่แล้วเนาะ
และตอนนี้ก็ตระเวนทัวร์กันทั่วไทยด้วย และเร็วๆนี้จะปล่อยซิงเกิลใหม่ด้วยค่ะ เรื่องงานเนี่ยสบายใจหายห่วงไปแล้ว แต่ที่ห่วงมากกว่ายกให้เรื่องแฟนดีกว่า แฟนของพี่แฮกนี่นะคะ อยู่วงการ
ดูไม่ได้ให้เพื่อนจะโสดไม่ไหวแล้ว
ก็เลยเห็นว่าจะรีบจัดหนักให้เพื่อนเลยล่ะค่ะ
ปีนี้ก็เราก็แพลนซิงเกิ้ลไว้พอสมควรเหมือนกันครับ
แล้วก็คอนเสิร์ตก็อยู่ในช่วงระหว่างทัวร์ครับ
ก็มีหลายจังหวัดบางจังหวัดเราก็เล่น

อย่างนี้ซิงเกิ้ลใหม่นะครับ ปลายเดือนมีนาคมได้ฟังแน่นอน
ก็น่าจะเหมาะสมกับคนที่เหงาอยู่ช่วงนี้
แต่ไม่มีใครเหงานะคะมีใครเหงาไหมคะ

เมื่อไหร่มีแฟน
ก็ ยังไม่มีครับ
ก็ทุกวันนี้เพื่อนก็พยายามหาให้อยู่ครับ
เพื่อนยัดเยียดให้ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวก็คงมีละค่ะ